เขาว่ากันว่าฤดูหนาวเนี่ยเอาจริงนะบางคนอาจจะรู้สึกเหงาแต่บอกเลยว่าถ้ามีดอกไม้แล้วก็ไม่มีทางเหงาแน่
และที่นี่บอกเลยว่าขายดอกไม้ดีมากเลยครับ

ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะเป็นสถานที่ที่หลายคนอยากไปดูดอกไม้

เขาปลูกได้แทบทั้งปีเพราะอากาศดีมาก
ที่นี่คือบ้านแก่งไฮหมู่สามตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย

แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายดอกนะฮะไปถามเจ้าของสวนดอกไม้
อย่างคุณจีราพรราชลงเมืองเจ้าของสวนดอกไม้ใยอ้อย
เล่าว่าสวนปลูกต้นไม้ของเธอเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ ไร่
มีมากมายหลายดอกนี่กุหลาบนะแล้วยังมีดอกกาเซเนียแพนซีน่าแมวแล้วก็ฟอร์เก็ตมินัท
ไอ้ที่พูดมารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็แล้วแต่เพราะผมเองก็ไม่รู้จักบ้าง
ว่าถ้าเห็นดอกไม้เนี่ยน่าจะนึกภาพออก
แต่ดอกกุหลาบเชื่อว่าหลายคนรู้จักแล้วเขาบอกว่าที่ขายดีมากคือสายพันธุ์กุหลาบอังกฤษ
ใช่มันสวยแล้วคุณรู้ป่ะดิฉันเคยปลูก มันไม่ค่อยขึ้นนะ เป็นไง
มันขึ้นยากมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับ
ต้องแบบมีเทคนิคในการปลูกมันปลูกยากมากนะสำหรับการปลูกกุหลาบ ใช่
แล้วดอกกุหลาบอังกฤษมันใหญ่ไงแล้วมีกลิ่นหอมแถมมีหลายสีแล้วก็ยังมีกุหลาบสายพันธุ์ไทยที่ส่งขายในราคาต้นละห้าสิบบาท
กลับมาก่อน อะไรของคุณเนี่ยน้องใบตองถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นหน้าหนาวได้แล้วมาปลูกที่กรุงเทพก็เปิดแอร์ให้มันแล้วกัน ลองแล้ว มันมันขึ้นยากจริงแล้วมัน มันยาก อืมมันอยู่ที่สภาพภูมิอากาศเนาะภูมิประเทศด้วย ด้วยแล้วก็แบบวิธีการดูแลด้วย อืมนะคะเอาก็ถ้าปลูกเองไม่ได้ก็ไป